พ้นไปแล้วสำหรับงานเทศกาลไทยณนครโอซาก้า
ที่สวนสาธารณะไทโยโนฮิโรบะบริเวณปราสาทโอซาก้า
ชาวไทยและชาวญี่ปุ่นร่วมงานกันครับข้าง
เข้าคิวต่อแถวร่วมเล่นกิจกรรมตามบูธต่าง
ชมนิทัศกาลเกี่ยวกับประเทศไทย
หน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำมาจัดแสดง
ที่สำคัญได้เข้าคิวซื้ออาหารไทย
ผลไม้ไทยที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้และมังคุด
ถ้าจะเป็นที่นิยมที่โดยทั่วไปแล้วก็คือ
ก็คือเป็น ม้าม่วง น้ำดอกไม้นะคะ
แต่ว่าถ้าจะพูดถึงความแปลกใหม่
คือน่าจะเป็นมังคุด
ซึ่งคนญี่ปุ่นจะชอบมาก
แต่ว่าไม่ค่อยนำเข้ามาขายกันเท่าไหร่
เพราะว่าอาจจะด้วยความยากความง่ายของการนำเข้ามา
แล้วก็เสี่ยงต่อการเสียหายอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีการแสดงทางวัฒนธรรม
รวมทั้งสาธิตมวยไทยอีกด้วย
นายกฤษตันคณรัฐกงศูนย์ใหญ่ณนครโอซาก้ากล่าวว่า
การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ

เพราะมีผู้เข้าชมทุกกลุ่มทุกวัย

จะได้รู้จักประเทศไทยตั้งแต่เยาวัย
ขณะเดียวกันยังช่วยให้ผู้ประกอบการร้านอาหาร
และผู้ประกอบการสินค้าไทยในญี่ปุ่น
ได้นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์จากไทยมาจำหน่าย

อีกทั้งยังทำให้ชาวไทยในญี่ปุ่น
ได้มาพบปะพูดคุยกันด้วย

มีทั้งทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็ก
พ่อแม่วัยรุ่นจนถึงท่านผู้สูงอายุ
เด็กก็จะได้รู้จักประเทศไทยตั้งแต่เด็ก

คนที่จะเป็นเพื่อนของประเทศไทยต่อไปในอนาคต
สินค้าของไทยสินค้าต่างได้มีการนำมาจากประเทศไทย
เพื่อมาเผยแพร่ให้กับชาวญี่ปุ่น

โดยเฉพาะสำหรับผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดเล็ก

ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายให้กับชาวญี่ปุ่นเนี่ย

ซึ่งงานนี้เนี่ยมีชาวญี่ปุ่นมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมาก
ร่วมกันจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบัน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเจ็ด แล้ว
ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากชาวญี่ปุ่นมาโดยตลอด

และส่งเสริมภาพลักษณ์ประเทศไทยประจำปี

หรือภาคตะวันตกของญี่ปุ่น

ในการแข่งขันสินค้าและบริการของไทยในญี่ปุ่น
ส่งเสริมนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาล
เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนไทย

ทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ของความสัมพันธ์ที่ดี

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน